ข่าวที่ผมจะเล่าให้ฟังเป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับ
แล้วก็วันนี้เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
แม่เล่าพ่อถูกฆ่าแค้นฝังหุ่นมุ่งเรียนตำรวจจนจบ
คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตของตำรวจนายนี้
เพราะว่าตอนที่เขาอยู่ในท้องแม่เลยนะอยู่ในท้องแม่เลยนะ
พ่อของเขาถูกฆ่าตาย
และหลังจากนั้นพอแม่เกิดเขาออกมานะครับ
เขาก็ถามถึงพ่อไงว่าพ่อของเขาเป็นใคร

แม่ก็ต้องตัดสินใจเล่าเรื่องพ่อของเขาให้ฟังว่าพ่อของเขาถูกฆ่า
เด็กคนนี้ตั้งใจที่จะเติบโตมาแล้วเป็นตำรวจให้ได้
เพื่อที่จะไปตามจับกลุ่มตัวคนที่ฆ่าพ่อของเขา
และท้ายที่สุดเขาเป็นคนทำคดีจนสามารถจับกลุ่มผู้ฆ่าพ่อของเขาได้จริงด้วยนะครับ

คือตำรวจกองปราบปรามเข้าจับกลุ่มนายบุญฤทธิ์ครุฑละอองอายุ ห้าสิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสุราธานี
ในคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นและปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธติดตัว
ที่บริเวณริมถนนในอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
นี่คือจุดที่จับได้คือที่ชุมพร

คดีที่นายบุญฤทธิ์เป็นผู้ต้องหา
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า ถึง หก เดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อย
คุณก็ย้อนกลับไปสิยี่สิบปีแล้วนะ

ขณะนั้นนะครับนายประสิทธิ์แซ่อื้อและนายชานีทองหยีด
ได้ขับรถสิบล้อไปรับจ้างบรรทุกไม้อย่างบริษัทเมโทร
ในตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
ไปถึงบริษัทพบว่าไม่มีไม้ให้ขน
ระหว่างจอดรออยู่หน้าบริษัท
ก็ไปพบกับนายบุญฤทธิ์ผู้ต้องหา
พร้อมกับพวกทำทีว่าจ้างให้นายประสิทธิ์
แล้วก็นายชานีไปบรรทุกทราย

นายบุญยฤทธิ์นะครับกับพวกจึงก่อเหตุ
ใช้อาวุธมีดจี้บังคับทั้งสองขึ้นรถกระบะ
แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกดำคลุมศีรษะไปตลอดทาง
จากนั้นนายบุญยฤทธิ์ผู้ต้องหาได้ใช้อาวุธมีดแทงนายประสิทธิ์และนายชานี
จนเสียชีวิตแล้วนำศพไปทิ้งไว้สระน้ำริมทางบ้านท่าตะเภา
ในอำเภอพุนพิน นี่เหตุการณ์คือเกิดขึ้นปี สี่หนึ่ง นะครับ
ตอนนั้นยังไม่มีใครพบศพของทั้งสองคนจนกระทั่งผ่านมาสิบปี
คือเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้มีผู้ไปพบศพของทั้งคู่
ในสภาพเหลือแต่กระดูกตำรวจจึงขอสารออกหมายจับ
โดยหมายจับกำลังจะหมดอายุความในวันที่สองธันวาคมที่จะถึงนี้
ก็เป็นหมายจับนายบุญยฤทธิ์ครุฑละอองอายุ ห้าสิบสี่ ปี
พร้อมพวกนะครับพวกก็คือนายรุ่งรัฐศรีสาคร
นายประภัยบัวเพ็งแล้วก็นายสัมพันธ์บัวเพ็งที่ยังหลบหนีอยู่
ถูกหมายจับในคดีนี้ แล้วหมายจับกำลังจะหมดอายุและ สอง ธันวาคมที่จะถึงนี้
อีกแค่เดือนเดียว
ก่อนหน้านี้ตำรวจผู้จับกลุ่มผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุได้แล้วสองคน
พิพากษาจำคุกตลอดชีวิตไปแล้วหนึ่งคนส่วนอีกคนยกฟ้อง
ก็จะเหลือนายบุญยฤทธิ์ที่ยังหลบหนีอยู่ได้คนเดียว
โดยนายบุญยฤทธิ์ผู้ต้องหาที่ถูกจับได้นะครับ
พอถูกจับได้ล่าสุดยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
และทราบว่ามีหมายจับจึงหลบหนีและไม่ได้ทำบัตรประชาชนอีกเลย
นับตั้งแต่นั้นมาคือหลบหนีมา ยี่สิบ ปี
แต่คนที่สืบหาและติดตามคดีนี้ได้น่าสนใจครับ
ก็คือสิบตำรวจตรีอัศดาวุฒิมากประดิษฐ์
ตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
เป็นลูกชายของคนตายก็คือลูกชายของนายประสิทธิ์แซ่อื้อ
เขาได้สืบสวนหาตัวคนร้ายที่ฆ่าพ่อของเขามาโดยตลอดนะครับ
ตอนที่พ่อของเขาตายนะเขายังอยู่ในท้องแม่อยู่เลยคุณ

หลังจากนั้นเขาเกิดออกมาจากท้องแม่โตมาเรื่อย
ผู้เป็นแม่ตัดสินใจเล่าเรื่องราวให้ฟังว่า
พ่อของเขาถูกฆ่าตาย
และตัวสิบตำรวจตรีอัศดาวุฒิมีความตั้งใจมาก
บอกว่าเดี๋ยวโตขึ้นผมจะต้องเป็นตำรวจให้ได้
ผมจะต้องจับตัวคนร้ายที่ฆ่าพ่อของผมให้ได้

แต่ว่าเปลี่ยนจากความแค้นมาเป็นแรงผลักดัน

แล้วทำในสิ่งที่ตั้งใจอยู่แล้วก็คือจับคนร้ายให้ได้ค่ะ
โตมาพร้อมกับเรื่องราวที่แม่เล่าให้ฟัง
ว่าพ่อถูกคนร้ายปล้นและฆ่า
เขามุ่งมั่นตั้งใจเรียนหนังสือสอบเข้าตำรวจ
เพื่อสืบสวนตามจับคนร้ายที่ฆ่าพ่อของเขาให้ได้
กระทั่งปี๕๑คือสารออกหมายจับนายบุญยฤทธิ์ไป
แต่ไม่สามารถจับกลุ่มได้ซ้ำคดียังเงียบหายไปนะครับ

เป็นลูกน้องนักการเมืองท้องถิ่นรายหนึ่ง
แล้วก็รู้จักกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคน
ตัวของสิบตำรวจตรีอัศดาวุฒิเนี่ย
จึงหาข่าวถิ่นที่อยู่ของ นายบุญยฤทธิ์เองคุณ
เพราะรู้ว่าคนนี้น่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลด้วย
รู้จักนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ใช่ไหมเขาเลยต้องสืบเอง

หนีมารับจ้างขับรถไถที่บริเวณสวนปาม
หมู่สองที่ตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
ลูกชายของผู้ตายเลยประสานตำรวจกองปราบปราม
จับกลุ่มโดยไม่บอกตำรวจท้องที่
เพราะกลัวว่าจะมีคนส่งข่าวไปบอกนายบุญยฤทธิ์
จนสุดท้ายตำรวจสามารถจับกลุ่มนายบุญยฤทธิ์
มาลงโทษชดใช้กรรมที่ฆ่าพ่อของเขา

เออนะฮะเห็นไหมชีวิตจริงยิ่งกว่านิยายนะ
จริงคุณเนี่ยเป็นความตั้งใจของเขา
แล้วก็สุดท้ายทำได้สำเร็จนะคะ